คู่หนึ่งก็หวานเวอร์ไม่แพ้กันนะคะ
เพราะว่าเขาทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองน้องใหม่ดาวิกาเนาะ
ก็ได้พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์คนข้างกายนั่นแหละค่ะ
พี่เต๋อฉันทวิทย์

แต่มาดูดราม่านิดหน่อยดีกว่า

งานนี้ค่ะคิวใหม่แล้วที่ออกโรงชี้แจงนะคะ
ใหม่บอกสั้นว่าเอาจริงแบ่งหน้าที่กันชัดเจนค่ะ
ไม่ได้มาเสียบแทนใครไม่ได้มาแบบปาดหน้าใครทั้งนั้น
ส่วนประเด็นสุดมุ้งมิ้งที่อย่างที่บอกไปว่า
ลงภาพคู่จับมือลุงเต๋อโปรโมทเสื้อผ้า
แล้วแฮสแท็กว่าน่ารักเท่าโลกนะคะ
หลายคนก็ฟินว่าเออคู่นี้ดูทุกอย่างมันลงตัว
น่าจะมีข่าวดีเร็วนี้ได้ละมั้ง

ยอมเรียกแฟนไหมเนี่ยรักเท่าโลก

พอดีไปเจอมาค่ะเห็นแบบมีคนเขียนแล้ว

เป็นฟิลเหมือนแบบเพื่อนอะไรอย่างนี้
เร็วไปนิดนึงนิดนึง เรียกต้องแฟน
กันหรือยังคะใหม่ตอนนี้ มันเลยคำนั้นไปแล้วเนาะ เรียกเรียกเรียก เขาตามที่เขาตอบให้แล้ว

ถามลุงเขาน่าจะชอบคำว่าลุง

อีกหนึ่งคู่โอ้คู่นี้ก็อยู่ดีก็ไฮไลน์ไม่ต่อค่ะ
เมฆจิรกิจเมื่อวานมาเรื่องนี้ต้องขยายไง
ฉันคว้าแขวนมับเลยมาถามก่อนนะคะว่าตกลงเป็นแฟนวันเดอร์เฟรมหรือเปล่า
ลงรูปคู่กันแบบว่าถี่ยิบค่ะนางบอกว่าเป็นแค่เพื่อน
เมื่อวานฉันก็แซวในรายการนางก็เขินอยู่นะ
แทงกั๊กอย่างนี้ทำไมนะคะรวมไปถึงจะทำเพลงด้วยนะคะ
แล้วก็หึงห่วงไหมวันเดอร์เฟรมนี่เสน่ห์แรงมากมาก
ไปฟังเมฆจิรกิจหนุ่มหล่ออายุ ยี่สิบห้า วัยเบญจเพส

โดนอะไรโดนโดนปิ๊งนะคะโดนวันเดอร์เฟรมไปก่อน
นี่ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

แต่มันจะมีช็อตสวีทแล้วก็หลายคนแซวเยอะมากเหมือนกันค่ะ
ด้วยความที่ผมไม่มีเพื่อนเป็นผู้หญิง
ก็พอมีเป็นแบบมีเพื่อนสนิทเป็นเฟรมคนก็เลยอาจจะแบบจับตามองอะไรเป็นพิเศษ

ครับผมก็ขอโสดแบบนี้ไปเรื่อยก่อนครับ กอดอะไรกันเบอร์นั้นน่ะพี่แจ๊ค อืมแสดงว่าพี่แจ๊กกะลีนก็มีสิทธิ์ต่อไปนะคะ เมา ทำไมอะ